เมื่อวานนี้คุณบินบรือฤทธิ์หรือว่ากู้ภัยใจพระ
ตอนนี้เขามีฉายาใหม่แล้วนะนักบุญทุนชาวบ้านใช่ไหม
คือเมื่อวานเนี่ยเขาออกมาไลฟ์ชี้แจงแบบคร่าว
เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เขามีพิธีที่จะไปทอดกระถิ่น
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วนะจะแถลงข่าว

ข้องใจสงสัยประเด็นไหนเดี๋ยวเขาตอบหมด
วันนี้ค่ะให้สัมภาษณ์เลยนะคะ
หลังจากที่คุณบินบรรลือฤทธิ์ไปเป็นประธานถวายผ้ากระถิ่น
ที่วัดป่าพรมยานในอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็บอกว่าสำหรับกรณีที่จะมีการนัดรวมตัว
ไปเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จที่หน้าวัดพระแก้ววันพรุ่งนี้เนี่ย

ที่เราเนี่ยต้องออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
อย่าให้เหตุการณ์ลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้
เลยอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เพื่อนหน้าแฟนเพจแปดล้านกว่าคน
แล้วคนที่กดติดตามอีกกว่าเก้าล้านคนเนี่ย
ให้ออกมาเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
แล้วก็ให้กำลังใจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เพื่อให้ท่านรู้ว่าคนไทยยังต้องการสถาบันพระมหากษัตริย์

ทุกวันนี้ทุกคนรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่เรานิ่งเฉยกันมามากพอแล้ว

อยากให้รู้ว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องออกมา

ส่วนเรื่องสีเสื้อตอนแรกเนี่ยบอกใครใส่สีชมพู

งงไปหมดคนก็แบบเอ๊ะแล้วฉันต้องใส่เสื้อสีอะไรออกไป
คุณบินบอกว่าบางคนเนี่ยอยากออกมาแต่ไม่ชอบรัฐบาล

คุณบินบอกว่าคนคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองเท่านั้นเหรอ
ถึงจะรักสถาบันไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้อสีเหลืองก็ได้
คุณอยากใส่เสื้อสีอะไรใส่มาได้หมดเลย
เสื้อสีแดงเสื้อสีขาวเสื้อสีชมพูเสื้อสีเขียว
สีอะไรก็ได้ ให้เป็นหลากสีให้เป็นสีแห่งความสามัคคี
เทิดทูลสถาบันขอยกเว้นอยู่แค่สีเดียวคืออย่าใส่สีดำ
ส่วนจะมีดาราออกมาร่วมในวันพรุ่งนี้ไหมเนี่ย

อยากจะออกมาปกป้องหรือว่าทำสิ่งดี
ก็กลัวว่าทัวร์จะลงหรือว่าถูกตามคุกคาม
แต่ถ้าดาราหรือว่าศิลปินไม่ว่าค่ายไหนก็ตาม
อยากจะออกมาช่วยกันเยอะปกป้องพระองค์ท่าน
คุณบินบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี
เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ
ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราต้องออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
อย่าให้มันเหตุการณ์ตะลุกลามปลายไปมากกว่านี้แล้ว
แล้วเราไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้
เพราะฉะนั้นณตอนนี้นะฮะผมไม่ได้ระดมผมไม่ได้บอกให้อุ๊ย
ผมออกมาเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ
ออกมาเฝ้ารับเสด็จนะครับพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีของเรานะครับ
ที่จะมาทรงเปลี่ยนผ้า จากฤดูฝนนะครับเป็นฤดูหนาวที่วัดพระแก้ว
เพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยออกมาให้กำลังใจ
พระองค์ท่านนะครับ ทุกวันนี้เราทราบอยู่แล้วว่า
เรื่องคืออะไรนะครับ แต่เรานิ่งเฉยกันมามากแล้ว
มันเหมือนกับพลังเงียบที่เมื่อไหร่ทำไมไม่มีใครจัดการคิดอยู่ในใจ
ทำไมต้องให้ปล่อยกับพวกนี้ต้องมาย่ำยีขนาดนี้
ทำไมทุกคนเฉยทำไมทุกคนไม่ขนาด เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง

ภาพแต่ละภาพที่ออกมาเนี่ยมัน ผมรู้ว่าทุกคนดูแล้วหดหู่
ดูแล้วเกิดความโมโห ดูแล้วเกิดความยี่ยวนใจว่า
แต่ทำอะไรไม่ได้ ผมมันมาปลุกระดม
ผมไม่ได้เป็นม็อบ เราไม่ใช่ม็อบชนม็อบ
เราไม่ใช่ผมไม่เขียนอย่าเรียกผมว่าเป็นม็อบ
วันนี้คุณบินบอกขอชี้แจงทุกประเด็นเลย
ประเด็นเรื่องฉายาใหม่นักบุญทุนชาวบ้าน

ประเด็นเรื่องว่าถูกโยงเข้าการเมือง
อยู่ฝั่งเดียวกับอดีตพระพุทธอิสระ
ชี้แจงหมดเลยเอาเรื่องแรกก่อน
ที่บอกว่าตอนนี้บินทัวร์ลง
คุณบินบอกไม่ใช่ทัวร์ลงนะน่าจะเป็นรถแห่มากกว่า
เพราะว่าคุณบินเนี่ยทำแต่สิ่งที่ดี

ซึ่งฉายาที่ได้รับว่านักบุญทุนชาวบ้าน

ส่วนประเด็นเรื่องการเมืองคุณบินขอชี้แจงแบบนี้นะคะว่า
ผมไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยด่ารัฐบาล
ไม่เคยด่ากลุ่มผู้ชุมนุมนักศึกษา
แต่ที่ผมทนไม่ได้คือมันไม่ใช่แค่การชูสามนิ้วไง
แต่มีบางกลุ่มที่จาบจ้วงแล้วก็เหิมเกลิมไปกันใหญ่
แสดงความไม่เหมาะสมต่อขบวนเสด็จของสมเด็จพระราชินี

ส่วนกรณีที่บอกว่าบินจะตบเด็ก
เรื่องนี้ขอชี้แจงเหมือนกันว่าไม่จริงมีสื่อนำไปบิดเบือน
ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดด้วยความโมโห
วันนั้นผมหมายถึงคนที่ชูนิ้วใส่ขบวนเสด็จ
ซึ่งถ้าผมอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นผมผมคงตบคนคนนั้น
แต่เอาเข้าจริงถ้าอยู่ตรงนั้นจริงผมก็ไม่ทำหรอก

ส่วนประเด็นเรื่องของแม้เป็นคนสนิทกับนายกล่ะสิ
เขาบอกว่าผมไม่ได้สนิทกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แต่เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยผมนับถือพลเอกประยุทธ์
เพราะผลเอกประยุทธ์รักในหลวงแค่นั้นเลย
ส่วนเรื่องส่วนตัวการบริหารราชการแผ่นดินการโอ้โหทุกอย่างเนี่ย
ผมไม่เคยยุ่งและนายกก็ไม่เคยมาช่วยอะไรผมเหมือนกัน
ซึ่งผมคิดว่าถ้าใครรักในหลวง
คนนั้นก็เป็นมิตรกับผมเป็นเพื่อนกับผมทั้งนั้นแหละ
แต่ผมก็ไม่ได้ประกาศเป็นศัตรูกับใครนะ
ผมแค่อยากปกป้องไม่ได้มีเรื่องการเมืองแอบแฝง
และไม่ได้มีใครหนุนหลังหรือว่าจ้างให้ผมออกมาทำแบบนี้
ส่วนกระแสข่าวที่โยงไปถึงอดีตพระพุทธอิสระอาชี้แจงแบบนี้อีกเหมือนกัน

แต่เมื่อวันก่อนเนี่ยอดีตพระพุทธอิสระให้เลขาโทรมาหาผม

เลขาอดีตพระพุทธอิสระต้องส่งข้อความมาบอกให้โทรกลับ

ซึ่งเนื้อหาที่คุยกันก็คืออดีตพระพุทธอิสระบอกว่า
จะมาร่วมรับเสด็จด้วยมาพร้อมกับประชาชนประมาณ สี่ถึงห้าพัน คน

เพราะฉะนั้นขออย่าเอาผมไปโยงกับการเมือง
ว่าไปอยู่กลุ่มเดียวไปเข้ากับกลุ่มของอดีตพระพุทธอิสระอะไร
เกี่ยวทั้งนั้นผมแค่อยากจะยืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้อง
และอยากให้คนไทยทุกคนออกมาแสดงพลังปกป้องสถาบันค่ะ ค่ะ